เนี่ยคนนี้คำตอบก็แซ่บเหมือนกันค่ะ

ถามคุณผู้ชมหน่อยคุณผู้ชมท่านไหนได้ซื้อกล่องสุ่มของคุณพิมรี่พายบ้าง

พี่จะถามหนูว่าหนูได้ไปเอฟเขาหรือเปล่า

เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนคือกล่องละแสน

แล้วหลังจากนั้นมีคนที่ซื้อกล่องสุ่มไป
เปิดมาเป็นรถยนต์นะพี่เบิร์

หลายแสนมากเป็นไอโฟนเป็นอะไรต่าง
แต่พอมันมีประเด็นแบบนี้ออกมาค่ะ

ว่ามันเข้าข่ายเรื่องของการพนัน

ไปดูก่อนว่าตอนที่มีการขายกล่องสุ่ม

ใส่อะไรก็ได้ไปแล้วแต่เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลย

เครื่องสำอางแสนหนึ่งนะ

แล้วคนก็เชื่อมั่นในตัวคุณพิมพ์ริพาย
บอกแค่ว่าเป็นเครื่องสำอางกล่องละแสน

ใช้รหัสสินค้ารวยหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะสิบนาทีพันกล่องยอดหนึ่งร้อยล้านบาท
เป็นปรากฏการณ์มากนะคะสำหรับการตลาดการขายของในโลกออนไลน์
ทุบสถิติทุกการขายของในโลกออนไลน์แป๊บเดียวร้อยล้าน
สักพักค่ะก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะที่ได้กล่องสุ่มไปแล้ว
ของมันมูลค่าสูงมากคุณผู้ชมคงเห็นข่าวไปแล้วล่ะ
บางคนได้ทองคำอย่างรถเก่งแน่นอนมันเกินหนึ่งแสนบาทอยู่แล้วอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตหลายคนนะคะที่ตั้งข้อสังเกต
ยกตัวอย่างบางคนก็แล้วกันเช่นทนายรณรงค์แก้วเพชร
บอกว่ามีคนถามไปว่ากล่องสุ่มของคุณพิมพ์ริพาย
เข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติการพนันหรือเปล่า
ทนายรณรงค์ก็เลยตอบแบบนี้ การพนันคือต้องมีคนได้และมีคนเสีย เออใช่
ดังนั้นกล่องสุ่มทั้ง หนึ่งพัน กล่อง มีกล่องไหนที่มันมูลค่าต่ำกว่าราคา
หนึ่งแสนบาทไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็คือไม่มีคนเสียหายไง อืม
ไม่มีคนเสียก็ก็ได้อย่างเดียวเออมันก็แบบขายจ่ายเงินหนึ่งแสน
ได้ของหนึ่งแสนหรือเกินกว่านั้นอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้
ทนายก็เลยบอกว่าถ้ามีผู้เสียหายก็ร้องเรียนได้นะ
ถ้ามีผู้เสียหายมันก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดได้
ถ้ามีคนที่ได้ของมูลค่าน้อยกว่า หนึ่งแสน อันนี้เข้าข่ายนิยามพรบการพนัน
แต่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมันได้ราคาหนึ่งแสนหรือมากกว่ากันหมด ก็ไม่เป็นการพนัน
เพราะงั้นเดี๋ยวต้องไปดูนะว่ากล่องสุ่มทั้ง หนึ่งพัน กล่องของพิมรี่พาย
ราคาของข้างในอะ เกินแสนหรือเท่ากับหนึ่งแสนหรือไม่ถ้าไม่ถึงอาจถูกดำเนินคดีเรื่องของจัดให้มีการเล่นการพนันได้ครับ นี่ค่ะทนายพูดชัดนะคะ ก็ชัดเจนเรียบร้อยทีนี้ถามว่ามีใครร้องเรียนบ้างหรือยัง ยังไม่มีเลย ค่ะฮะ อืม ไม่มี
ยังไม่มีค่ะล่าสุดนะคะคุณพิมพ์ริพายออกมาอธิบายถึงเรื่องของกล่องสุ่มเนี่ยนะคะ
ว่าโอ้โหพอมีผู้ใหญ่หลายคนทนายหลายท่านออกมาวิเคราะห์ออกมาติงเนี่ย
คุณพิมพ์ริพายตอบว่ายังไงบ้างลองฟังดูค่ะ
มาตราแปดของพรบการพนันเนี่ยระบุเอาไว้ว่า
การจัดการแถมพกหรือรางวัลว่าด้วยการเสี่ยงโชคด้วยวิธีการใดๆในการประกอบการค้าหรืออาชีพจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตถึงจะทำได้
ทีนี้พิมพ์เนี่ยไม่ได้ประกาศเลยว่าพิมพ์จะแจกรถ จะแจกทอง จะแจก ไอโฟน
วันนั้นเราตกลงกันว่า เราจะให้เครื่องสำอางสุ่ม
ที่มีมูลค่าหนึ่งแสนเพราะลูกค้าเป็นคนบอกว่าเปิดหน่อย
เราสันดานแม่ค้าเราขาย มันเป็นเจตนาทั้งสองฝ่ายที่ทำการตกลงกันว่า
กูซื้อมึงขายไหม เอ้า มึงขายกูซื้อ ไม่ได้มีคำว่า
ลุ้นรับรถ ลุ้นรับทองคำลุ้นรับ ไอโฟน

ขอฝากไว้เลยนะคะ ว่าถ้าคุณจะตักเตือนดิฉัน
ดิฉันน้อมรับคำตักเตือน ดิฉันน้อมรับคำตักเตือนทุกข้อ
ดิฉันเป็นเด็กพอที่จะเข้าใจว่าผู้ใหญ่เนี่ยอารมณ์ของการตักเตือนเป็นยังไง
ฉันจะขอชี้แจงนะคะ ฉันจะขอชี้แจงนะคะ
ไม่ใช่ว่าคุณอ่านหนังสือเยอะแล้วคุณจะมามามาพูดได้ไปหมด
เอาข้อกฎหมายมามาขู่พูดตรงๆฉันไม่กลัวหรอก
ค่ะ เป็นก็เป็นกันค่ะดิฉันไม่กลัว
กูให้ของลูกค้ากูผิดหนา กูแถมของกูผิดอะไร
เมื่อกี้ตอนตุ๊ดพี่อ่านปากออกนะ เออ ก็ขอตุ๊ดออกไป
ออกไปนิดนึงนะคะคือคุณพิมพ์ริพายก็เลยบอกว่า
ฝากหน่อยก็แล้วกันฝากถึงทนายความนักวิเคราะห์ต่างนะคะ
บอกว่าให้เกินคุ้มทุกกล่องจริงในกล่องนั้นก็จะมีเครื่องสำอาง
ไม่ได้มีการใช้การตลาดอะไรที่มันแบบเป็นการชิงโชคเสียงโชคหรือการพนันที่มันจะผิดกฎหมาย
ถ้าใครอยากเตือนอยากแนะนำมาได้ค่ะคุณพิมพิพายบอก

คนอยากแนะนำอยากเตือนเธอเยอะเธอบอกคิวยาวนิดนึง

ครับ นี่ค่ะ